ส่วนเรื่องฟุตซอลนะครับก็นำมาบอกกันหน่อยหลังจากที่หยุดเส้นทาง
ไว้ที่รอบสิบหกทีมแพ้คาซักไปศูนย์ต่อเจ็ดในฟุตซอลชิงแชมป์โลก
คุณไอศักดิ์เบนจาสิริวัลอุปนายกฝ่ายพัฒนาฟุตซอลก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ
ที่มีเวลาในการเตรียมทีมค่อนข้างจะน้อยแต่สามารถพาทีมผ่านรอบแรกไปได้
แม้ผลงานจะไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งใจคือการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีม
ตอนนั้นเนี่ยคือต้องการใช้ปูปิสเป็นกุญสือพอปูปิสออกเนี่ยก็ใช้ทีมงานคนไทยเข้ามามันก็
ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับในเกมที่ผ่านมาทุกนัดในรอบแรกแล้วก็รอบน็อกเอาท์ด้วย
ส่วนแผนงานในอนาคตนะครับเตรียมทีมไปฟุตซอลโลกอีกสามปีข้างหน้าที่ฝรั่งเศส
ป๋อมบอกว่าอาจทำเหมือนปี สองพันแปด สองพันเก้า คือดันเอาเยาวชนรุ่นใหม่
ขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่แบบเต็มตัวในรายการเช่น
ชิงแชมป์อาเซียนซีเกมเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมาพัฒนาแล้วก็เก็บประสบการณ์แล้วมารวมกับรุ่นพี่ที่ยังอยู่ครับ พยายามจะสั่งสมหรือว่าหาประสบการณ์ให้ นักกีฬาทุกคนนะครับหรือว่าดาวรุ่งนะครับที่จะมา ร่วมทีมกันเนี่ยก็จะได้ต้องมีประสบการณ์
ในเรื่องของการแข่งขันระดับทวีป ถ้าเราสังเกตครั้งนี้เนี่ย หรือว่าสถิติในฟุตซอลโลกที่ผ่านมา เรายังไม่เคยชนะทีมยุโรปหรืออเมริกาใต้ได้เลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในแผนงานนะครับ
แล้วก็เป็นแผนที่จะต้องนอกเหนือจากการที่จะสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นการ หา เวทีต่างๆให้เล่นนะครับในระดับนานาชาติให้มากที่สุด
แล้วก็จะแยกย้ายกันกลับไปทำหน้าที่ตามสโมสรในวันที่ เก้า ตุลาคมต่อไปนะครับ